คุณผู้ชมวันนี้นะคะทางช่องสามเขามีงานฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปีใช่ไหม
มีขบวนพาเรทและที่ต้องบอกเลยนะคะว่า
ได้เข้าร่วมไปอยู่ในขบวนพาเรทด้วยก็เดินอยู่กับ
เขาเรียกอะไรนางเอกคู่ขวัญกับคุณปอทฤษฎีค่ะ
งานนี้นะคะหลายคนก็บอกว่าก็น่ารักน่าเอ็นดูนะแต่
ก็แอบห่วงน้องมะลิเหมือนกันที่รับงานเยอะไปค่ะ

น้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสาวงก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะ
ซึ่งนอกจากความไร้เดียงสาของซุปตาตัวน้อย
ที่ใช้แววความเป็นมืออาชีพได้เทียบกับรุ่นพี่แล้ว
น้องมะลิยังสตรองสุดกับการตอบคำถามด้วยคำพูดน่ารัก
และด้วยความที่น้องมะลินั้นขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อย
ก็ทำให้มีงานรุมเข้ามาทียิบ
หลายคนจึงอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าจะมีเวลาพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
เนื่องจากว่าบางงานนั้นก็อยู่ในช่วงเวลาเช้าและเย็นจนเกินไป
ทางด้านคุณแม่คนสวยโบแวนด้า
ก็เผยว่าทุกงานที่ตัดสินใจรับนั้น
จะดูตามความเหมาะสมและสิ่งที่น้องมะลิชอบ
จะไม่มีการบังคับให้ทำในสิ่งที่ยากเกินไป

กับการใช้แฟลชในการถ่ายรูปน้องตามงานอีเวนต์ต่าง

ให้ช่วยดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษอีกด้วยล่ะค่ะ
เราก็พัก พอน้องพร้อมเราก็ถ่าย ก็ไม่ได้มีการที่แบบต้องบังคับให้ทำอะไรอย่างเงี้ยกองถ่ายทุกกองก็เข้าใจในความเป็นเด็กอะค่ะ ว่าถ้าเหนื่อยถ้าน้องง่วงเราก็พักกองเลย ให้น้องนอนเต็มที่อะไรเต็มที่ พอน้องพร้อมเราก็ทำงานต่อ โอ้ไม่ทั้งวันทั้งคืนหรอกค่ะ เราบอกคุณนายไว้อยู่แล้วว่าเวลารับงานเนี่ยเราต้องมีวันพักให้กับน้องแล้วทุกงานที่มาเนี่ยมันก็เหมือนอย่างวันนี้น้องมาน้องก็ได้เรียนรู้ด้วย
ไม่ใช่ว่าเราบังคับน้องให้มาตลอดทุกงานน้องไปน้องก็มีความสุข
เวลาน้องเหนื่อยเราก็ให้พักแล้วก็อย่างอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องให้น้องพัก
วันสองวันสามวันแล้วแต่แต่จะบอกคุณอาตลอดว่าไม่ใช่ทุกวัน
ก็พยายามบอกแต่ละงานนะคะว่าให้อ่อนให้เบาลงบ้าง
หรือว่าอย่างถ่ายรูปก็งดแฟลชนะคะอะไร
แต่ทีมงานทุกคนก็ดูให้ความ ให้ความร่วมมือ
ค่ะแม้กระทั่งแฟนคลับหรือว่าคนที่มาดูน้องก็ให้ความร่วมมือดี

ส่วนความคืบหน้าบริษัทผลิตละครที่ครอบครัวสหวงตั้งใจทำขึ้นเพื่อสานฝันของปอทฤษฎีนั้น
แม่โบแวนด้าเผยว่าคงต้องรอให้งานทำบุญร้อยวันของสามี
รวมไปถึงส่งน้องมะลิเข้าโรงเรียนเรียบร้อยซะก่อน
จึงจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างค่ะ